กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณหนุ่มจากจังหวัดนครสวรรค์จะต้องร่วมมือร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ เพื่อที่จะไปต่อลมหายใจวันนี้จะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคำถามนี้นะครับตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทั้งหมดห้าชีวิตที่มาในวันนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณหนุ่มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
คุณหนุ่มจะต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกตอบเรื่องไหน
แล้วสี่เรื่องที่เหลือเหมาะกับใครในครอบครัวของเราที่คิดว่าเขาจะตอบได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง โรงเรียนวัดโคกเดือ

วัดในจังหวัดนครสวรรค์

เรื่องที่ห้า ถ่าน ป่านี้น่าจะให้น้องนายให้น้องน้ำ

ส่วนตัวผมเองน่าจะเป็นเรื่องบ้านของเรา ถ้าพร้อมแล้วคุณหนุ่มเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ

จำรายละเอียดของบ้านได้ดีขนาดไหนครับ

เคยได้รับเกียรติบัติจากโรงเรียนจากงานกีฬาสี

เป็นเกียรติบัติที่แสดงว่าเด็กหญิงประพาพรสนทิโพ
ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประถมศึกษาตอนต้น
ปหนึ่งถึงปสามในการแข่งขันกีฬาเหลืองฟ้า
เกมส์ห้าสิบเก้าครั้งที่สิบห้าณโรงเรียนวัดโคกเดือวิทยานะครับ
จำได้ไหมว่าเกียรติบัติใบนี้อยู่ตรงไหนของบ้าน
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันแข่งขันกีฬาในเกียรติบัตรนี้ของประพาพร
ตรงกับวันที่เท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพัน
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพัน
วันที่เขาแข่งกีฬาเสร็จแล้วเขาเอาใบประกาศเกียรติบัตรอันนี้มาให้ผมกับแม่เขาอะครับ
น่าจะจำไม่ผิดก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณหนุ่มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ขอให้โชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

แต่คุณหนุ่มยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกให้คุณหนึ่งแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณหนึ่งขึ้นมาตอบครับ

เชิญคุณหนึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณหนึ่งทำอาชีพกรอกถ่านนี้มานานหรือยังครับ

กรอกยังไงอะครับเวลาวิธีการทำก็คือ

เอาละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ถ่านถุงใดหนักหนึ่งกิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งถุงที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถุงที่สอง
ตัวเลือกที่สามถุงที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ถุงที่สี่

แม่คือไม่ไม่เคยชั่งรับจ้างชั่งไม่เคยชั่งขายมีแต่เป็นถุงแม่ไม่มั่นใจค่ะ
แม่ก็เลยตัดสินใจตอบหมายเลขสองเพราะแม่ไม่มั่นใจ
ถ้าพร้อมแล้วคุณหนึ่งเลือกตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองถุงที่สองครับ

หนึ่งต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้น้องนุ่นขึ้นมาตอบคำถามครับ

งั้นขอเชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ

ทุกตึกแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ค่ะ

นั่นก็คือป้ายโรงเรียนรักษาศิลป์ห้า
เคยสังเกตเห็นไหมครับ สังเกตใช่ไหมครับ สังเกตค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดไม่ได้อยู่ในป้าย โรงเรียนรักษาศีลห้า ที่ติดอยู่ในโรงเรียน
ตัวเลือกที่หนึ่ง มีสุข
ตัวเลือกที่สองปรองดอง
ตัวเลือกที่สามอดทน
ตัวเลือกที่สี่สันติศุกร์
ป้ายรักษาศีลห้ามันอยู่หน้าห้องธุรการหนูอ่านทุกวันค่ะ
แล้วก็ผ่านตาแล้วครูประจำชั้นก็อธิบายให้ฟังว่า

หนูก็เลยตอบตัวเลือกที่สามค่ะอดทน

ถ้าพร้อมแล้วน้องนุ่นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามอดทนครับ
ขอให้โชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ข้อที่สามเสร็จสิ้นลงไปแต่นุ่นยังไม่หมดหน้าที่

นุ่นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ระหว่างน้องน้ำและน้องฝน

เลือกพี่น้ำแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่น้ำขึ้นมาตอบครับ

เชิญพี่น้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยจับปลาสองมือไหมลูก

เมื่อกี้เผลอหลุดมาแล้วด้วยยักษ์หน้าด้วย

ส่วนใหญ่พ่อเคยบอกไหมว่าปลานี่ชื่อนี้ชื่อนั้นเคยไหม?

เหรอลูกมีปลาอะไรบ้างนอกจากปลาช่อน

ปลาขาวปลาชะโดปลากายปลาดุก ปลาหมอ
คุ้นเคยกับปลาขนาดนี้นะ
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่ง ปลากดคัง
ตัวเลือกที่สอง ปลากดขาว
ตัวเลือกที่สาม ปรากฏหัวเสียมสารวิน
ตัวเลือกที่สี่ ปลากดเหลือง
ดูจากในรูปผมรู้เลยครับว่าเป็นปรากฏครั้ง

พร้อมแล้วหนูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งปลากดคังครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
ถือว่าวันนี้ครอบครัวของเราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน

แต่จะได้รับทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ต้องรอติดตามในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมกับเกมต่อชีวิตครับ
คำใดไม่ได้อยู่ในป้ายโรงเรียนรักษาศีลห้า

ถูก